คุณผู้ชมค่ะสถานการณ์จากคลั่งกราดยิงที่โคราช
เราได้มีการประมวลภาพเหตุการณ์แล้วก็สรุปสถานการณ์ล่าสุด
อัปเดตตัวเลขผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บให้คุณผู้ชมได้ทราบไปแล้ว
แต่ทีนี้ถอยกลับมาตั้งหลักนิดหนึ่งค่ะปมการกลาดยิง
ปมโศกนาฏกรรมครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้น
คือคนรอบตัวจ่าคลั่งเนี่ยหรือว่าจ่าโจ๊กเนี่ย
บอกว่ามันเกิดมาจากปมที่มีการโกงกัน
โกงอะไรเหรอคะนี่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยพันเอกนรมนนรพลมิตรจันทร์
แล้วก็เป็นคู่พิพาทกับจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมา

ประเด็นที่ทำให้จ่าสิบเอกจักรพันธ์ตัดสินใจก่อเหตุ
เขาคาดว่ามีสองประเด็นด้วยกัน

เรื่องของค่าในหน้าค้าบ้านพร้อมกับที่ดิน
นางอนงเนี่ยก็คือหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่บ้านพักจุดแรกเนี่ยนะคะ
ได้เรียกจ่าโจ๊กมาพร้อมกับนายหน้า
มาพูดคุยกันถึงเรื่องประเด็นเงินทอน
ที่ได้รับจากการค้าบ้านพร้อมกับที่ดินเนื้อที่กว่า สี่สิบแปด ตารางวา

ผู้บังคับบัญชาของจาโจ๊กกับแม่ยายเนี่ย

แล้วก็หมู่บ้านมาขายให้กับทหารในค่าย
จาโจ๊กเป็นหนึ่งในลูกค้าของโครงการนี้

ทอนจำนวนนี้นายน่าจะต้องแบ่งคืนให้กับลูกค้าที่มาซื้อบ้านในโครงการ
ปรากฏว่าจ่าโจ๊กเนี่ยเขาไม่ได้เงินทอนจำนวนนี้คือห้าหมื่นบาทเนี่ยคืน
เขาก็เลยไปทวงกับคุณอนง
ซึ่งเป็นแม่ยายของผู้บังคับบัญชาของจ่าโจ๊ก

เขาก็งงว่าเอ๊ะ ห้าหมื่นให้ไปกับนายหน้าแล้ว

แล้วมันมีการทวงประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วไม่ได้สักที

นี่แหละส่วนตัวก็เลยคาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะโกรธแค้นเรื่องนี้เป็นประเด็นแรก
ก็คือเงินทอนจากการค้าบ้าน
ผนวกกับอีกประเด็นหนึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีข้อพิพาทกับผู้บังคับบัญชา ก็คือผู้ตาย
พันเอกอนันทรศ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายได้ร่วมกับนายหน้านำรถยนต์ที่มีชื่อของพันเอกอนันทโรธเป็นผู้ค้ำประกันเนี่ยไปจำนำในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
กระทั่งผู้พันเนี่ยบอกว่าให้ไปถ่ายคืนมาเพราะเดี๋ยวตัวเองจะเดือดร้อน
ก็เลยอาจจะทำให้คนร้ายเกิดความไม่พอใจ
อันนี้เป็นสองประเด็นหลักที่มีการตั้งกันไว้
ลึกก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องมีการสาวกันสืบสวนขยายผลกันต่อไป
ฟังเสียงพันเอกนรพลค่ะ
แฟนผมเนี่ย เรียกไอ้คนยิงมากับนายหน้านะ
มานายหน้าคือเป็นลูกน้องของแฟนผมเอง
แล้วก็เรียกมาคุยกันได้มันเป็นยังไง
หนึ่ง จ่ายในหน้าไปหมดแล้วจ่ายค่าเงินทอนไปหมดแล้วเนี่ยทำไมว่ามันจ่ายไม่หมด
เพราะว่าพวกนี้เขาจ่ายไปหมดแล้วที่ว่าเงินเขาคืนเท่าไหร่จ่ายไปหมดแล้ว
ก็ เรียกเจ้าตัวมา เรียกเจ้าตัวมาคุยที่บ้าน

โดยให้ผู้พันมาฟังเป็นพยานด้วย
แล้วก็ตกลงว่าถ้าเขาไม่จ่ายนะ คน คนตายเนี่ยนางอนงเนี่ยก็จะจ่ายให้อีก
โดยให้ นายหน้าเนี่ยรับหนี้แทน รับหนี้แทนเราจ่ายให้ไว้ก่อน รอบสอง
ที่เหลือว่าห้าหมื่นแล้วก็เงินห้าหมื่นไม่ได้

รถเอารถไปจำด้วยกับพวกด้วยเนี่ยในหน้าร่วมร่วมกันอะ
เอาคืนมาวันนี้ ไม่พอใจเลยยิงก่อนเลย ยิงเลยผู้พันเลยบอกเอ้า
ซึ่งก็รู้จักกับผู้ตายด้วยรู้จักกับผู้ก่อเหตุด้วย
ศพแรกที่ยิงเนี่ยก็คือแม่ยายของผู้พันธ์อนันทรศก่อน
ศพที่สองเนี่ยก็คือผู้พันศพที่สามเนี่ย
คุณผู้ชมนายหน้ากำลังวิ่งหนี ใช่ค่ะ
จ่อยิงด้วย ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันนะคะ
ถูกยิงจากด้านหลังที่บริเวณแขนนะคะค่ะทีนี้เราก็ถามต่อว่า
พันเอกนรพลเนี่ยท่านแค้นหรือเปล่ากับสิ่งที่เกิดขึ้น
โกรธไหมท่านบอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกแค้นแล้วก็อโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุ
จากว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วย้อนกลับมาก็เอาอะไรไม่ได้แล้วนะ